แต่เรื่องนี้ค่ะก็ร้อนร้อนจนพ่อค้าแม่ค้าทั้งตลาดออกมายืนด่ากันแบบให้ขลมเลย
ไม่ไหวเลยรถคันนี้ ใช่ค่ะเป็นคนขายปลาที่ขับกระบะคู่ใจมานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าแหมเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
แล้วคุณกลางตลาดเลยคนก็อยู่เยอะถนนก็แคบ ครับ ใช่นี่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพเป็นคุณคุณจะทำยังไงเอาดูสิคะ
ครับ
โอ้โ หเป็นไง ล่ะ โอ้โ ห พ่อค้าแม่ค้าก็ตกอกตกใจฮะลูกค้า ที่เดิน ตลาดก็ตกใจถนนมันแคบด้วยคุณ รถ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง
ก็เยอะคนก็เยอะและอย่างนะคุณพอเบิ้ลเครื่องละเอียดเหมือนจะออกตัวกลัวมันพุ่งใส่ร้านใส่คน
สิ่งที่ตามมาเห็นไหมคะควันขโมงเลยอะควันดำทั้งเบิ้ลเครื่องทั้งเบิร์นยางแบบนี้แล้วพ่อค้าแม่ค้านอกจากเขาตกอกตกใจเขายืนด่ากันด้วยคุณสืบสกุล
คุณคิดว่าจะมีใครชื่นชมไหม ไม่มีหรอกนี่คือมันเกิดขึ้นกลางตลาดเซ็นเตอร์พอยท์ที่ตรังนะคะคุณผู้ชม
พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะคือก็มีคนถ่ายคลิปนั่นแหละแล้วทาง รปภเขาก็เป่านกหวีดปี๊ดๆที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยแหละ วิ่งไล่รถกระบะคันนี้ตะโกนให้ชาวบ้านเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายทะเบียนรถเอาไว้เลย ใช่ค่ะแล้วคลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วเขาเขียนแคปชั่นบอกว่าคุณคิดยังไงกับ อืม ครับ จะได้ตามตัวถูกนะฮะ

ควันดำเต็มถนนเบิร์นยางแบบนี้ โอ้คนที่เขาอยู่ในตลาดเขาก็ตกใจค่ะทีนี้ทางด้านประธานตลาดเนี่ยเขาก็ไล่ไล่รถกระบะคันนั้นนะนะปรากฏว่ากระบะเนี่ยก็ขับหนี แล้วก็ดริฟต์รถเป็นวงกลมตรงจุดกลับรถอีก โอ้ โอ้โห ครับคือ นอกจากออกจากตลาดไปแล้วยังไปขับรถเร็วในถนนหลักอีกนะ เออใช่ แล้วก็คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเราก็ไปเจอเป็นเจ้าของร้าน Honey Fashion ก็คือคุณธิติมาคุณธิติมาบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงขับ
ผ่านหน้าร้านของเธอเนี่ยนะเร็วมากแล้วปรากฏว่ามันมีรถขวางอยู่ด้านหน้ากระบะคันนั้นนี่แหละปรากฏว่ากระบะเขาเหมือนกับไม่พอใจหรืออะไรก็เลยเร่งเครื่องจนควันดำไปทั่วตลาดเลยตกใจมากกับเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่ามีเด็กข้ามถนนไม่รู้ว่าจะโดนชนหรือเปล่าไงซึ่งคุณธิติมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดร้านมาตรงนี้ปีนึงนะไม่เคยครับ เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยเอาฟัง
คุณถิติมาแล้วก็ฟังประธานตลาดหน่อยนะคะ รถกระบะอีกสีขาวสี่ประตูขึ้นมาในตลาดเซ็นเตอร์พอยต์เพราะว่าขึ้นมาทางตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ทำทำให้คนในตลาด ตกใจเขาจะเบิ้ลมันใส่ ในตลาด เบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องไปมาถอยมาไปมาถึงทำให้คนตกใจใเบิ้ลเครื่อง นตลาด
ขับผ่านมาแบบเร็วมากแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงที่ร้านค้าตรงนั้นนะคะพอดีว่ามันมีรถขวางอยู่หน้าด้านหน้ามันก็เลยแบบเบิ้ลรถ ควันดำออกมาเต็มหมดเลยค่ะ
แล้วคนก็ออกมามุงดูตอนนั้นก็ถือโทรศัพท์อยู่พอดีก็เลยถ่ายวิดีโอไว้ค่ะเห็นว่าออกไป ตรงปากซอยแล้วขับหมุนอีกรอบนึงกลางถนนนะคะ
คุณผู้ชม แหมฟังแบบนี้ทั้งประธานตลาดฟังทั้งแม่ค้าแล้วคุณผู้ชมคิดยังไงอยากให้คนขับกระบะเป็นยังไง เอออะสุดท้ายค่ะคนขับรถกระบะไม่รอดค่ะ ครับ อยากให้โดนจับสิฮะ
เพราะว่าถูกตำรวจสพเมืองตรังเนี่ยสกัดจับเอาไว้ได้
ตอนที่เขากำลังขับรถนะผ่านทางเข้าตลาดเทศบาลนครตรัง
ตรงข้ามหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตรังค่ะ
แล้วพอจับได้ยึดรถไว้
คันนี้เป็นอีซูซูแต่งซิ่งสีขาวเนี่ยนะคะ

คนขับค่ะคนขับก่อนคนขับชื่อว่านายวิมลแซ่จู้อายุยี่สิบเจ็ดปี

แล้วคุณสืบสกุลอยากรู้ว่าทำไม
ทำไมต้องมาเบิ้ลเครื่องแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น

ปรากฏว่าเขาไปเสพยาบ้ามาสามเม็ด
เครียดไงเครียดเรื่องในครอบครัวนี่แหละ
พอก่อนเกิดเหตุก็ไปเสพยาบ้ามา
แล้วหลังจากนั้นมาขับรถเบิ้ลเครื่องแบบนี้
เขาบอกว่าเขาอยากระบายความเครียด
เออคือขับกระบะมาเร็วอะเร็วจนคุมไม่ได้คุมสติไม่ได้
แต่ทีนี้พอโดนรวบตัวแบบนี้แล้วสติมาทันทีเลยค่ะ
อยากจะขอโทษพ่อค้าแม่ค้า
อยากจะขอโทษคนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของในตลาด

ผมสัญญานะถ้าผมพ้นโทษรอบนี้ไป
ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้ว

ก็คือยาบ้าแล้วก็ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ขับรถโดยประมาทหวาดเสียวอันอาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือว่าทรัพย์สิน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าประชาชนที่มีทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์นี้นะ
ตำรวจเขาบอกแบบนี้มาแจ้งความได้เลยที่สภ.เมืองตรัง
เดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สรุปก็โดนรวบไปไม่รอดนะคะ